ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับท่านผู้ชมครับ
คำแถลงของนายกเมื่อคืนนี้เป็นที่รับรู้สนใจกันทั้งประเทศ
หนังสือพิมพ์สื่อทุกแขนงนำมาขยายผลกันต่อ
คึกคักคึกโครม เอาเป็นสรุปให้เห็นภาพให้เห็นประเด็น
หนึ่ง นายกประกาศหนึ่งพยเปิดประเทศ
ประเด็นที่สองประเดิมรับสิบประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ
อังกฤษสิงคโปร์เยอรมนีอเมริกาจีน
ประเด็นถัดมา คนที่จะเข้ามา ต้องฉีดวัคซีนครบสองโดส
เมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องตรวจ

เขาต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางมาถึงบ้านเราแล้วตรวจซ้ำ
พอเป็นอย่างนี้ก็เข้ามาได้โดยไม่ต้องกักตัว
นายกยอมรับว่ายอมเสี่ยงเผชิญโควิด
และก็บอกว่าเป็นการท้าทายครั้งยิ่งใหญ่
ฉะนั้นเมื่อจะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเพื่อหาเงินเข้าประเทศ
กิจกรรมกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการรับนักท่องเที่ยวก็ต้องสอดคล้องรองรับกัน
จึงมีประเด็นนี้ตามมาว่า
จ่อปลดล็อกขายเหล้า

รับช่วงเวลาเขาดาวน์ฉลองปีใหม่
วาทะสำคัญที่นายกบอก

นายกบอกว่าผมรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยง
ที่เกือบจะแน่นอนเลยว่าเมื่อเริ่มต้นการผ่อนผันผ่อนคลายต่าง
ก็จะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราว
ซึ่งต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและประเมินดูว่า
จะรับมือกับสถานการณ์นั้นยังไง
แต่เราต้องไม่ปล่อยให้โอกาสนี้
เพราะถ้าเราต้องเสียโอกาสในช่วงเวลา
ช่วงเวลาทองของการทำมาหากินไปอีก
เป็นปีที่สองติดต่อกันผมคิดว่า
ประชาชนคงรับมือไม่ไหวอีก
ฉะนั้นถามว่าอะไรคือความเสี่ยงที่น่าจะกังวลในขณะนี้
ตอบว่าสถานการณ์ติดเชื้อในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
ไล่ลงไปตั้งแต่นครศรีธรรมราช สงขลาปัตตานียรา
นราธิวาส เพราะอะไรครับ
เพราะขณะนี้ตัวเลขการระบาดโควิดในห้าจังหวัดนี้
น่ากลัวมากน่ากังวลมาก
ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเลขการระบาดมันกระจุกอยู่ที่กอทม.
และจังหวัดปริมณฑลรอบรอบกรุงเทพมหานคร
แต่วันนี้ช่วงเวลานี้การระบาดมันย้ายไปที่ห้าจังหวัด

ทีนี้ถ้ายกตัวอย่างให้เห็นตัวเลขมาอ้างอิง
ขอยกตัวอย่างมาสักวันหนึ่งก็ได้
ตัวเลขผู้ป่วยใหม่ติดเชื้อวันที่สิบตุลาที่ผ่านมา

ยอดผู้ป่วยใหม่ในห้าจังหวัดภาคใต้เนี่ย

ถ้าจำแนกออกมาเป็นรายจังหวัด
ท่านจะเห็นภาพในจอยะลาติดวันเดียวเจ็ดร้อย

นครศรีธรรมราชติดวันเดียว

แล้วคุณหมอสุพัฒน์หาสุวรรณกิจยังบอกว่า
ตัวเลขนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้หรอก
ยังมีตัวเลขที่ติดเชื้อแล้วไม่ได้ตรวจเนี่ย

แล้วพอลองมาดูว่าวันที่สิบตุลาวันเดียวเนี่ย

ติดเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน
ทีนี้ถ้าจะมองให้เห็นภาพชัดในการเปรียบเทียบเนี่ย
มันต้องดูจำนวนประชากรประกอบในการเปรียบเทียบด้วย
กอทมเนี่ยมีประชากรตามทะเบียนบ้านประมาณหกล้านคน
มีผู้ป่วยใหม่วันเดียว หนึ่งพัน กับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคน
แต่ว่าดูในห้าจังหวัดภาคใต้ที่ว่าเมื่อสักครู่
มีประชากรรวมกันน้อยกว่ากอทมอีกคือมีสี่ล้านเจ็ดแสนคน
น้อยกว่าตั้งหนึ่งล้านสามแสนคน
แต่ยอดผู้ป่วยมันมากกว่านี้ครับ
ยอดผู้ป่วยมีตั้ง สองพันหกร้อยแปดสิบห้า มากกว่าตั้ง

คนน้อยกว่าแต่ป่วยมากกว่า
เห็นไหมครับว่าอัตราตัวเลขการระบาดมันรุนแรงยังไง
แล้วยังพบข้อมูลที่น่าตกใจอีกว่า
เชื้อโควิดที่ระบาดในห้าจังหวัดภาคใต้เนี่ย
มันมีครบทุกสายพันธุ์เลยครับ
แล้วถ้ามันกลายพันธุ์ขึ้นมาอีก
แล้วจะทำยังไงมันก็จะไปกันใหญ่
คำถามคือว่า

มันลามเข้ามาถ้ามันลามมาถึงกรุงเทพอีกทีนึง
หรือลามไปถึงจังหวัดอื่นอีกละลอกหนึ่ง
แล้วจะทำกันยังไงนี่คือข้อข้อกังวล
ไม่ได้ขัดแย้งกับนายกเรื่องเปิดประเทศ

คำตอบคือเราจะต้องเร่งคุมการระบาด
ในห้าจังหวัดภาคใต้ ให้เร็วที่สุดได้ยังไง
อย่างน้อยก็ต้องคุมให้ได้ก่อน
ช่วงเวลาที่จะเปิดประเทศที่นายกประกาศ

ต้องเอาความบกพร่องในอดีตมาเป็นบทเรียน
แล้วรีบแก้ไขปัญหาตามหลัง

ที่ผ่านมาเนี่ยเราส่งวัคซีนไปไม่เพียงพอ
แล้วเราฉีดกันได้น้อย

ล่าช้ากว่าจังหวัดอื่นในประเทศ

ให้เห็นชัดเนี่ยเช่นนราธิวาส
นราธิวาสเนี่ยมีประชากรแปดแสนคน
ฉีดวัคซีนเข็มแรก
ไปเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นคน
จากแปดแสนฉีดไปแค่แค่สองแสน
คิดเป็นสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของประชากร
เอาอีกสักจังหวัดหนึ่งปัตตานี
ปัตตานีมีประชากรเจ็ดล้านสี่แสนคน

ก็คิดเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ของประชากร

วันนี้มีคนฉีดเข็มแรกครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว

อันนี้เนี่ยเข้าใจได้ครับ
ว่าสาเหตุของการระบาดหนัก
อาจจะมาจากปัญหาต่าง
ที่เกี่ยวยงกับเรื่องการฉีดวัคซีนได้น้อย
แล้วมันโยงไปถึงความเชื่อทางศาสนา
ครอบครัวของพี่น้องชาวไทยมุสลิมเรา

อยู่บ้านหลังเดียวกันเยอะ
เมื่อคืนนี้นายกคุยว่า
เราติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศ
ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลก
ปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ยแล้ว
เราฉีดวัคซีนได้มากกว่า

นายกบอกว่าเราฉีดได้กว่าหนึ่งล้านโดส

แต่ว่าลงในภาพย่อยในห้าจังหวัดภาคใต้เนี่ย
เรามีวัคซีนส่งไปแค่ไหนครับ
เราเร่งฉีดกันยังไงครับ

คุณอนุทินชาญวีรกูล
บอกว่ากรมควบคุมโรค
ได้จัดส่งวัคซีนไฟเซอร์

ลงไปในสี่ห้าจังหวัดภาคใต้แล้ว
แล้วกำชับให้เร่งฉีดให้ได้เร็วที่สุด

เพื่อจะควบคุมการติดเชื้อให้ได้ก่อน
แล้วที่ต้องทำกันเป็นคู่ขนานกันคือ
มาตรการและข้อกำหนดต่าง

แม้ว่าโดยภาพรวมที่นายกแถลงเมื่อคืน
ว่าจะผ่อนคลายเรื่องนั้นเรื่องนี้
แต่ว่าถ้าเจาะลงไปในจังหวัดที่มีปัญหา
คณะกรรมการควบคุมโรคประจำจังหวัด

ออกข้อห้ามต่างได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วสิ่งที่ รัฐมนตรีอนุทิน บอกว่า

รัฐมนตรีจะลงไปคุยกับผู้นำศาสนา
คือขอให้ช่วยทำความเข้าใจ
กับพี่น้องชาวไทยมุสลิมของเรา
ในเรื่องของการยินยอมให้ฉีดวัคซีน

สารได้ไปคุยกับผู้นำศาสนา

ก็จะได้มีการฉีดวัคซีนได้มากขึ้น
ส่งไปวัคซีนได้มากขึ้น

การติดเชื้อจากปากใต้ให้ได้
เราต้องกดตัวเลขให้ลดลงให้ได้
แล้วเราถึงจะเปิดประเทศอย่างสบายใจ
ไม่งั้นแล้วถ้าสถานการณ์ใน

ยังระบาดหนักรุนแรงอยู่อย่างนี้

มันหวนกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอ้โหทีนี้ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรล่ะครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ช่วงต้นๆครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะแม้อาจารย์ก็ ครับ